ที่ถนนในชุมชนเส้นหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
ปรากฏว่ามีเด็กชายวัยสามขวบวิ่งตัดหน้ารถกระทันหัน
จนทำให้รถคันนั้นชนเพราะว่าคนขับก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
แล้วก็ล้อทับศีรษะจนเด็กเสียชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนกลางหมู่บ้านวังทองหมู่สิบสี่ตำบลหนองฮายอำเภอเมืองอุดรธานี
ที่ได้รับแจ้งนะฮะก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบศพของน้องกันอายุสามขวบสี่เดือนสภาพศพนะคุณผู้ชมขออภัยนะฮะ
ศีรษะถูกล้อหน้าของรถทับจนกระโหลกศีรษะแตกนะครับ
ท่ามกลางความเสียใจของผู้ปกครองและก็ญาติพี่น้องนะฮะ
ที่เกิดเหตุนะครับคนขับรถเนี่ยไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ
หมายเลขทะเบียน สามกกวแหวน สามศูนย์หนึ่งสาม กรุงเทพมหานคร
ที่มีนายสุวิทย์แก้วอำนาจอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
นายสุวิทย์คนขับรถเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองและครอบครัวเนี่ยรวมถึงญาติหกคนนะฮะ
ก็ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้าตั้งใจไปไปทำบุญที่วัดถ้ำสหายบ้านผาสิงนะครับ
วัดปิดเนื่องจากโรคระบาดก็เลยชวนกันจะไปเที่ยวที่ภูฝอยลม
เมื่อขับรถถึงถนนที่เกิดเหตุด้วยสภาพที่เป็นเนินสูงแล้วก็เป็นทางโค้ง
เขาเองก็ชะลอรถแล้วนะคุณนะชะลอรถแล้วนะฮะ
เพราะว่ามันใช้ความเร็วไม่ได้อยู่แล้วเห็นด้านขวามีรถกระบะจอดอยู่ไหลทาง
พอพ้นรถกระบะมาเท่านั้นแหละฮะเป็นจังหวะที่เด็กเนี่ยวิ่งออกมาจากทางด้านขวา
แล้วก็ข้ามถนนจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ปรากฏว่าเขาก็เบรกไม่ทันก็เลยชนเด็กเขาอย่างจังเลยฮะ
แล้วก็เนี่ย เขาบอกว่า ตอนนั้นนะพอชนเสร็จรถเนี่ยก็ทับเด็กนะครับ
แล้วก็ตัวของนายสุวิทย์บอกว่าถ้าไม่มีรถกระบะที่จอดไหลทาง
บังสายตาอยู่ก็คิดว่าคงจะเห็นนะตอนเด็กวิ่งข้ามถนนนะครับ
ก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เพราะว่าตัวเขาเองก็มีลูกเหมือนกัน
อยากจะขอโทษครอบครัวของเด็กจะรับผิดชอบทุกอย่างนะฮะ
แล้วก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานะครับ
ด้านของยายของน้องกันนะฮะคือนางสาวพิมพิไล
กับพ่อค้ารถเร่รถกระบะที่จอดอยู่นั่นแหละฮะ
จอดอยู่ริมฝั่งถนนนะครับ
พอจ่ายเงินเสร็จแล้ว ยายทวดก็ถือขวดนมออกมาพอดี
จู่น้องกันก็ ผละจากยายวิ่งไปหายายทวดเพราะอยากกินขนม
แล้วก็เป็นจังหวะที่มีรถพุ่งเข้ามาพอดีนะฮะ
ตัวยายบอกว่ายายก็คว้าเด็กไม่ทันเหมือนกันคว้าหลานไม่ทันนะครับ
โมงเช้าเมื่อเช้านี้ทางครอบครัวตั้งศพของน้องกัน
ที่บ้านพักในตะบลหนองหายนะครับโดยมีนางสาววิพาพันธ์วิไลปาน
แม่ของน้องกันเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อร่วมงานศพลูกชาย

แล้วก็จะทำการชาปนกิจศพในช่วงบ่ายวันนี้เลย
เพราะว่าครอบครัวไม่ค่อยมีเงินนะครับ
โดยผู้เป็นแม่ได้มาจุดทูปบอกกับน้องกันบอกกับลูกชาย
หน้าโรงศพทั้งน้ำตาบอกว่าเกิดชาติหน้านะ
ขอให้เกิดเป็นลูกแม่อีกนะครับ
ที่ผ่านมาก็วีดีโอคอลคุยกับลูกชายตัวน้อยแทบทุกวันเลย
ล่าสุดคือวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ลูกก็ถามแม่ว่าปีใหม่แม่จะมาหาหนูหรือเปล่า

เพราะว่าตั้งใจจะพาน้องกัน
จะลางานพาน้องกันไปเที่ยวทะเลหลังปีใหม่
หรือว่าไปช่วงวันเด็กเลยปีใหม่ก็เลยไม่ได้กลับ
แต่มาเกิดเหตุสลดก่อนนะนะ นะครับ
แม่น้องกันบอกว่าอยากฝากทุกคนนะให้เป็นอุทาหรณ์
เวลาใช้รถใช้ถนนในช่วงของเขตชุมชนหรือในหมู่บ้าน
ขอให้ชะลอความเร็วแล้วก็อย่าประมาทนะครับ
ฟังเสียงฮะ ขี่รถซาจ้ะ ลดความเร็วจากหน่อยในในหมู่บ้านของของคนมันมีเด็กน้อย เพราะแม่สิแบบเหยียบปืดปืดปืดมาเลยเพราะมันบ่แมนเพราะว่ามันเป็นเส้นทางของหมู่บ้าน ถึงมันสิบ่มี ป้ายลดความเร็วก็ต้อง รู้แล้วว่าเป็นหมู่บ้านก็ต้อง
ส่วนนายสุวิทย์คนขับรถกระบะที่ชนแล้วก็ทับเด็ก
ก็เดินทางมาร่วมงานศพเหมือนกันนะครับ
ซึ่งทางครอบครัวบอกว่าก็เข้าใจสถานการณ์
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ
ญาติยังเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะให้กับนักข่าวของเราฟัง
บอกว่าคืนวันก่อนเวลาประมาณสักห้าทุ่มนะครับ
น้องน้ำขิงอายุสองขวบสี่เดือนซึ่งเป็นน้องสาวของน้องกันเนี่ย
ชี้ไปทางหน้าบ้านบริเวณตู้น้ำมันหยอดเหรียญ

แล้วน้องน้ำขิงพูดแบบนี้
บอกว่าเห็นพี่ชายนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
ทำให้แม่แล้วก็ญาติพี่น้องต่างพากันเชื่อว่าเป็นวิญญาณของน้องกันด้วยนะฮะ
อันนี้เด็กเล่าให้ฟังตอนหลังเกิดเหตุแล้ว
ก็คือเป็นเรื่องความเชื่อนะคะ
เหมือนเด็กเห็นพี่ชายเนอะน้องสาวเห็นวิญญาณพี่ชายนะฮะ